เหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้นะคะตำรวจสนสายใหม่ได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุการณ์ที่รถยนต์ขับไล่รถจักรยานยนต์
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ก็ไปเจอกับภาพนี้ค่ะมีรถจักรยานยนต์คว่ำอยู่มีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยนะคะ
หน้ารถกระบะเนี่ยพบศพของผู้ชายคนนึงคือเสียชีวิตติดอยู่หน้ารถกระบะเลย
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เบื้องต้นจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เป็นลักษณะเหมือนกับว่ามีรถเก๋งสีดำเทาคันหนึ่ง
ขับไล่รถจักรยานยนต์มา
จนรถเนี่ยไปชนแท่งแบรีเออร์แล้วก็ขับรถย้อนสอน
ไล่รถจักรยานยนต์มาตลอดเส้นทางถนนผลโยธินแล้วก็ชนรถจักรยานยนต์
มีผู้ชายคนนึงลงมาจากรถเก๋งสีดำเทาเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วกลับขึ้นรถแล้วก็หนีไป
จากเหตุการณ์นี้นะคะเราก็ตามความคืบหน้าให้

คุณอรพันธ์ขันทองคำไปแถวรังสิตค่ะจังหวัดปฐุมธานี
ไปพบกับครอบครัวของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ไปคุยกับนายอนันต์สังเผือกอายุสี่สิบเก้าปี
พ่อของนายชัยวัดสังเผือกอายุยี่สิบปี
หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่มากับรถจักรยานยนต์
แล้วก็ถูกรถเก๋งสีดำไล่ชนนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนอกจากนายชัยวัดเสียชีวิตแล้ว
อีกคนนึงก็คือนายศิวัฒน์สิงหะภูกามอายุยี่สิบสองปี
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับนายชัยวัด
นายศรีวัฒน์เป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

ในจุดเกิดเหตุนายศิวัตรบาดเจ็บสาหัส
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิต
คุณพ่อของนายชัยวัดบอกว่ายังทำใจไม่ได้
เพราะเป็นการสูญเสียแบบไม่ทันตั้งตัว
แม่เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาไม่อยากเชื่อว่า

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายมาขอแม่ไปตลาด

ก็ไม่คิดว่าจะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย
จะเป็นการเจอหน้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย

ก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวันพ่อบอกว่าก็รู้สึกแปลก
ตาข้างขวากระตุกตลอดเลย
อาจจะเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุร้าย
พ่อบอกว่าโกรธคนก่อเหตุมากค่ะ
เพราะว่าจากการพูดคุยกับคนขับรถกระบะ

คนขับรถกระบะยืนยันว่า
ผู้ก่อเหตุขับรถเก๋งสีดำเทา
ขับมาแล้วก็ชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ลงมาจากรถไปทำร้ายลูกชาย

เขาก็ยกมือสวัสดีขอโทษผมก็บอกเอ้าขอโทษผมเรื่องอะไรครับ เขาบอกว่าลูกลูกชายเขาขับรถเฉียวแล้วก็ที่ หนีจากที่เกิดเหตุไปผมเอ้าก็ในเมื่อถ้ามันเป็นอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรให้ตำรวจเขาทำงานไปว่ากันไปตามความเป็นจริง
พี่จะต้องมาขอโทษผมทำไม ก็ได้คุยกันเท่านั้น แล้วทุกคนเขาก็ยกมือขอโทษผมผมก็บอกไม่เป็นไรไม่ต้องมาขอโทษผมถ้ามันเป็นอุบัติเหตุผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วทำไมน้องต้องหนี
เขาบอกผมตกใจเขาอ้างว่าอย่างนี้เขาบอกเขาตกใจ ผมคิดถ้ามันเป็นอุบัติเหตุ โอเคผมรับได้แล้วนั่นคืออุบัติเหตุ แต่นี่มันไม่ใช่
แต่ถ้าอย่างนี้มันโหดร้ายเกิน มันมันโหจิตใจทำด้วยอะไร
พ่อก็บอกว่าลูกชายนายชัยวัฒน์เนี่ยค่ะเป็นคนขยันทำงานไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เคยมีเรื่องกับใครปกติก็คอยหาเงินดูแลครอบครัว
ซึ่งการเสียชีวิตของลูกชายส่งผลกระทบต่อครอบครัวมากนะคะเพราะลูกชายเป็นเสาหลักในการหาเงินในการดูแลครอบครัว
ทางฝั่งคู่กรณีหลังเกิดเหตุก็มีโอกาสได้เจอกันที่โรงพัก
แต่ยังไม่ได้รับการติดต่อช่วยเหลือเพื่อแสดงความเสียใจ
หรือว่าเจรจาเรื่องค่าเสียหายอะไรเลย
พอถามว่าอยากให้ผู้ก่อเหตุมาขอขมาหรือเปล่า
พ่อบอกว่าตอนนี้ตอบไม่ได้แต่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดมากกว่า
ส่วนนางศรีมาพรสิงหภูกาแม่ของนายศิวัตรหรือน้องธอม
แม่ของอีกคนนึงที่เสียชีวิตน่ะนะคะก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้เหมือนกัน
ยังรู้สึกเหมือนกับลูกชายไม่ได้จากไปไหนเพราะว่าลูกชายจะสนิทกับแม่มาก
ทุกวันก็จะกินข้าวจะอะไรก็ยังเรียกลูกตลอด
ตอนนี้ก็ยังเรียกลูกเหมือนกันเพราะเชื่อว่าลูกยังไม่ไปไหน

ก่อนเกิดเหตุแม่เข้านอนประมาณสักห้าทุ่มได้ยินเสียงลูกชายเปิดประตูออกจากบ้านไป
ก็ไม่ได้ถามว่าลูกชายจะไปไหนเพราะปกติลูกชายไม่เคยทำอะไรให้เป็นห่วง
ไม่เคยทำตัวไม่ดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็ที่เสียดายมากก็คือลูกชายเป็นทหารอีกไม่กี่เดือนจะปลดประจำการอยู่แล้ว
เคยคุยกันว่าถ้าลูกชายมีครอบครัวก็จะพาแม่ไปอยู่ด้วย
ก็จะดูแลแม่ยามแก่เท่าแต่ไม่คิดว่าลูกชายจะมาจากไปแบบนี้
เรื่องนี้ยากที่คนเป็นแม่จะทำใจยอมรับได้
ก็ถ้าหากมีอะไรทดแทนความสูญเสียนี้ได้ก็อยากจะให้เป็นชีวิตของคนก่อเหตุแทน ตัวเขาเองเขาก็ยังร้องไห้อยู่เลย ว่าเขาไม่ได้ทำ พอเขาชนมาแล้วเขาลงมาดูแล้วตามที่ข่าวเสนอไปอะนะ พี่ก็ยัง ไม่มีใครรู้เลยคนที่เป็นพ่อแม่ที่ของ
ไปก็ยืนคุยกับเขาว่าแล้วลูกออกไปกินมาอะไรอะไรทำไปแล้วไปทำอะไรแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ไม่รู้เลยว่าคนนี้คือคนที่ทำร้ายลูกเขาพี่ก็ไม่รู้ จริงๆ ขับรถเฉี่ยวชนกัน
มันมีประกันนะรถน่ะ สามารถซ่อมได้นะ
อะไรมีนะ อะไรแท้ด้วยก็มี
ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยมันเคลมให้เราหมดเลยนะ
แต่ ที่คุณลงไปกระทืบเขาอะ ถามว่าแล้วลูกพี่รักษา มีอะไรเปลี่ยนให้เขาไหม
แล้วเขาเสียชีวิตเนี่ยมีอะไรทดแทนได้
ระหว่างที่จะพึ่งพา วันข้างหน้าแบบอยู่กับเขาแล้วเนี่ย
พูดกับเขาว่าท็อปยังไงแม่ก็จะอยู่กับท็อปไปตลอดนะ
ท็อปยังไงท็อปก็ต้องเลี้ยงแม่นะอะไรอย่างนี้
ยังไงคุณก็หนีกฎหมาย บ้านเมืองไม่พ้นนะคะ
ถ้าถามว่าเจ็บแค้นไหมเอาชีวิตคุณมาแทนได้ไหมล่ะ
แม่บอกว่าถ้ามาจากแค่เรื่องปาดหน้าจริงเนี่ยถึงขั้นขับไล่ตามกันมาแบบ
จนตายไปสองศพนี่มันก็เกินไปแล้วนะครับจากคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ต่างนะครับ
เราก็ทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับ
เพื่อความชัดเจนของเหตุที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
กลับไปวันเกิดเหตุนะครับจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
มุ่งหน้าไปทางหวังศิษย์มีนายศรีวัตน์นั่งซ้อนท้ายมาด้วย
มีการขับปาดหน้ากันกับรถจักรยานยนต์ของนายชัยวัด
แล้วทั้งสองฝ่ายก็คงขับไล่ตามกันมา
โดยรถเก๋งเนี่ยขับไล่รถจักรยานยนต์
ทำให้นายชัยวัดคนขี่กระเด็นออกจากรถเนี่ยนะ
ชนรถกระบะสีขาวที่ขับสวนทางกันมา

แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่หน้ารถกระบะเลยนะครับ
ส่วนนายศิวัตรคนซ้อนท้ายตอนนั้นบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนรถจักรยานยนต์ลื่นถลายไปอีกนะครับ
ชนกับรถแท็กซี่ที่ขับตามหลังกระบะสีขาวมา
ซึ่งหลังจากที่ล้มกันแล้วเนี่ยนะ สาหัสไปหนึ่ง
แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วเนี่ยมีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
คนขับรถเก่งมาสด้ากับเพื่อนเนี่ยลงมาจากรถนะ
แล้วมาเตะมาต่อยนายชัยวัดที่ไปโดนรถกระบะกระแทกอะ
แล้วเสียชีวิตน่ะยังไปตามทำร้ายนายศิวัตรที่บาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงด้วย
ก่อนที่ทั้งคู่จะขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
มันโหดมากไงทั้งที่รถเขาล้มไปแล้วเขาเจ็บสาหัสเนี่ย

ความคืบหน้าทางคดีนี้นะคะร้อยตำรวจโทเมทัศน์ปัทมังสังรองสารวัตรสอบสวนสนสายไหม
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะคะออกหมายจับสองคน
จับกุมได้ที่บ้านพักย่านลำลูกกาคลองสี่แล้วก็นำตัวมาสอบสวนสอบสวนเนี่ยเจ็ดชั่วโมงกว่า
สุดท้ายนายชนินยอมรับสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐานมีกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ที่รถคันนี้ขับไล่รถจักรยานยนต์มาเป็นหลายร้อยเมตรนะคะคือไม่ได้สารภาพเพราะอะไรเพราะจำนวนด้วยหลักฐาน
นายชนินบอกว่าเขาเป็นคนขับเองขับไล่รถจักรยานยนต์จนล้ม จากนั้นเนี่ยก็ลงจากรถกับเพื่อนที่มาด้วยอีกคนนึงเพื่อนชื่อในเบียร์ ก็เข้าไปกระทืบเนี่ยกระทืบจนเขาตายเนี่ยค่ะ อืม
ทั้งที่เขานอนเจ็บอยู่บนถนนเนี่ยกระทืบเขาจนเสียชีวิตแต่ในเบียร์เนี่ยหนีอยู่นะคะ ยังหลบหนีไปได้อยู่ตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวในเบียร์คนนี้มาดำเนินคดีข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสาเหตุก็เนี่ยขับรถปาดหน้ากัน แค่นี้เลยนะขับรถปาดหน้ากันแล้วก็ไล่กันมาจนเขาตายเนี่ย ครับ
กว่าจะยอมรับสารภาพนะ สอบอยู่เจ็ด ชั่วโมง คือทีแรกตำรวจเรียกมาเนี่ยอ้าง ว่าก็ผมก็ไป ถึงจุดเกิดเหตุ แล้วก็ขับตามกันมาเบี่ยงเลนแล้วก็ไปโดนแท่งบารีเออร์ แล้วจักรยานยนต์ตามหลังมาก็มาเฉี่ยวชนผมแล้วก็ล้มลงไปแล้วมีจักรยานยนต์อีกคันนึง ที่อืมเจ็ดชั่วโมงกว่าใช่ เออ อืมค่ะ อืม ขับมาแล้วก็ไปก่อเหตุอะไรกันผมก็เลยขับไป แต่กล้องวงจรปิดมันเต็มๆมันเห็น